หลังจากเลิกรากับพ่อไม้ไม้เลื้อยไป

วีเจวุ้นเส้นนะคะบอกเลยว่าฮอตมาก
ขยับตัวนิดขยับตัวหน่อยก็เป็นข่าว
ล่าสุดมีทริปนะคะที่ต้องไปเที่ยวกับ

คือเป้อารักใช่ไหมเนี่ยใช่แล้วเจอกันได้ยังไง มีงานมีงาน
มีงานค่ะแต่ว่าไม่วายมีประเด็นเกิดขึ้นมานะคะคุณ
เห็นรูปคู่ในอินสตาแกรมเพียงอย่างเดียวในหลายคน
โอ้โหคงอดคิดไปไกลไม่ได้จริง
ว่าไม่สาวคนสวยวุ้นเส้นวิริธิพานะคะ
กำลังจะซุ่มกิ๊กกิ๊กกิ๊กกักกับหนุ่มมาเซอร์อย่างเป้อารักษ์อยู่หรือเปล่า
เนื่องจากดูจากการท่องทิพย์แดนหิมะครั้งนี้ค่ะ
ทั้งคู่นั้นดูสนิทสนมแบบแนบชิดกันมากเลยค่ะคุณ
แถมยังเกิดเป็นคำถามด้วยนะคะว่าเขาไปด้วยกันได้ยังไง
ว่าเป็นกิจกรรมพาเที่ยวของเครื่องสำอางแบรนด์หนึ่ง

ส่วนตัวเองค่ะไปในฐานะแขกรับเชิญเท่านั้น
ไม่ได้รู้สึกกังวลกับข่าวที่เกิดขึ้นด้วยนะคะ

ก็คงเป็นสาวในสเปคของทุกคนนั่นแหละ ค่ะ เออก็สวยเนาะ หลังจากนั้นไม่ได้คุยเลยครับผมหลังจากที่ไปเที่ยวด้วยกันก็ไม่มีโอกาสได้คุยกันครับแต่กับพี่วุ้นก็มีความสัมพันธ์ที่ดีเสมอมาอยู่แล้วครับ มันอาจจะเป็นเรื่องธรรมดาเพราะความจริงแล้ว
มาผมกับพี่วุ้นก็เป็นพี่น้องที่ ดีต่อกันอยู่แล้วครับผมผมเขาน่าจะเป็นสเปคของคน เอ่ออีกประมาณสิบห้าล้านคนนะฮะผมเชื่ออย่างนั้นเพราะผู้ชายครึ่งประเทศน่าจะ ชอบพี่วุ้นเส้นนะครับซึ่งผมก็